สงกรานเลือดอย่างที่บอกทำไมมันมีแต่ข่าวสงกรานที่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลย
ขึ้นท้ายกระบะใช่ไหมถังน้ำมาเด็กก็มีอยู่ด้วยค่ะห้าขวบแปดขวบนี่แหละ
ปรากฏว่าพอขับขับไปแล้วเกิดเขม่นเกิดอะไรกัน
ทำไมกลายเป็นมาตีกันอยู่กลางถนนเอาแล้วก็ได้ได้เจ็บได้เลือดด้วยค่ะ
ดูสภาพคุณผู้ชมเอ้า

นี่ค่ะคือกระบะที่เห็นเนี่ยนะ
บรรทุกน้ำมาบรรทุกคนมากะสาดน้ำเล่นสงกรานแบบสนุก
แต่กระบะมันเกิดไปเบียดกันตรงถนนแล้วคนก็ไม่พอใจ
กลายเป็นคนมาตีกันมาต่อยกัน
เหตุการณ์นี้ค่ะที่เกิดขึ้นอยู่ตรงสามแยก
แล้วกระบะสองคันเนี่ยมากันเยอะนะมากันเป็นสิบคนเลยแต่ละคันน่ะ
เด็กและผู้ใหญ่มากันบนรถบรรทุกถังน้ำมาแล้วมาชกต่อยกันแบบนี้

ขวดเบียร์ขวดเบียร์เอามาฟาดกัน
แล้วดูสิตอนที่ตำรวจมากู้ภัยมาก็พยายามไปห้าม
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บเจ็บห้าคน

เด็กแปดขวบดูสิโอ๊ยห้าขวบกับแปดขวบเนี่ยเจ็บ

แหม ตำรวจที่สภเมืองลำปางแล้วก็กู้ภัยเนี่ยนะไปตรวจสอบ
ช่วยเหลือคนเจ็บก่อนแล้วก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น

พอขบวนแห่สลุงหลวงผ่านไปได้สักห้านาที

เขามาทั้งคนมาทั้งน้ำมาเล่นน้ำตรงนี้
แล้วกระบะที่ขับไปเนี่ยจะไปตรงหน้าปรายศนีย์ลำปาง

พอรถเบียดปั๊บคนที่อยู่ท้ายกระบะก็ไม่พอใจ

เอาดีเหรอแบบเก่งเหรอเจ๋งเหรอ

คุณผู้ชมเราเตือนเตือนเนาะแล้วเตือนกันบ่อยมาก
เพราะว่าสงกรานมันก็คือการรักษาประเพณีอันดีงาม
แต่ทำไมมันยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะคะ